จะบอกว่าเป็นบุญภาวาสนาส่งจริง
สำหรับเจ้าแมวส้มหยุดคุณผู้ชม
เจ้าแมวส้มหยุดตัวนี้นะคะ
เป็นของนักร้องหนุ่มคุณโย่งอาร์มแชร์ค่ะ
เก็บจากกลางถนนต่อหม้อที่แปดสิบสามมาเลี้ยงดู
เอาใจใส่บอกเลยว่ายิ่งกว่าลูกซะอีกนะคะ

ใช้ชื่อว่าส้มหยุดแมวต่อหม้อลูกพ่อโย่ง
ค่ะแป๊บเดียวคนกดไลค์เกือบหกหมื่นคนค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็เลยขอนัดพ่อโย่ง
เอาเจ้าส้มหยุดเนี่ยมาอวดโฉมกันสักหน่อย

เจอตัวจริงนะโอ้โหส้มหยุดเนี่ยหยุดทุกอย่างจริง
ทนเนี่ยทั้งหลงรักนะคะแล้วก็ช่างอ้อนเล่นกล้องเหมือนกันนะ
จนตอนนี้พ่อโย่งแล้วก็แม่ก้อยหลงรัก

พอขี้สนขี้อ้อนอะไรอย่างนี้

ใช่อ้อนอ้อนแบบอ้อนมาก
คือจริงแมวเด็กเขาจะสนแบบไม่หยุดนะครับ
คือไอ้เจ้าตัวนี้มันเขาเรียกว่าอะไรมันรู้เรื่องนะ
เขาชอบเวลาเลนส์ที่มันมีแบบชัตเตอร์มีโฟกัสมีอะไรเขา

ถ้าไม่ได้แบบว่ามีพี่มาช่วยตั้งเนี่ย
ผมก็จะตั้งชื่อว่าชื่อน้องสองหรือน้องทูอะไรอย่างนี้

แต่ก็เป็นห่วงว่าอย่าลืมเลี้ยงแมวเพลินนะคะ
มาปั๊มเบบีกันดีกว่าแบบนี้นะคะก็มีลูกของตัวเองด้วยนะ
ก่อนหน้านี้ค่ะไปปรึกษาแพทย์แล้วแต่ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ
คู่ของก้อยโยกเนี่ยก็ยังไม่ท้อนะจ๊ะ
ตอนแรกตั้งเป้ามีนาคมที่ผ่านมาจะปั๊มเบบีค่ะ

คุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคเพื่อความไม่เครียด
แล้วก็ด้วยความ ปลอดภัยของคุณแม่
ที่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลด้วยก็เลยอาจจะเลื่อนไปก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
แต่พอตอนนี้เห็นว่าสถานการณ์ดีขึ้น
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะเป็นช่วงเดือนหน้า